ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะคุณผู้ชมใครที่ชื่นชอบสินค้าชุมชนนะคะ
พืชผลการเกษตรสดเนี่ยนะคะแล้วอยากจะช็อปไม่ต้องไปถึงที่แล้วนะ
ถ้าพร้อมกันแล้วไปช้อปปิ้งด้วยกันเลยกับชิสามาแชร์
นี่คุณผู้ชมค่ะพาไปที่นี่เลยนะคะจังหวัดราชบุรีค่ะ
ไปพบกับผู้ใหญ่เจี๊ยบก่อนเลยผู้ใหญ่เจี๊ยบเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ด
บ้านห้วยขวางตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ค่ะ
ชื่อของผู้ใหญ่เจี๊ยบคือนางสาวนงนุษย์เสลาหอมนะคะ
กำลังพาทีมอาสาหมู่บ้านกลุ่มเยาวชนช่วยกันตัดแต่งหน่อกล้วยสายพันธุ์ต่าง
ไม่ว่าจะเป็นพันมะลิอ่องน้ำว้ายักษ์น้ำว้าไส้แดง
หอมทองก็มีค่ะหักมุกเล็บมือนางและเทพนมโอ้โห
กล้วยหลายสายพันธุ์เลยนะทำอะไรอะ
เอาใส่กล่องส่งขายให้กับลูกค้าทั่วประเทศค่ะ
เอาหน่อมานี่นะ ใช่เนี่ยผู้ใหญ่ก็กำลังจัดแจงตัดแต่งเลยนะ
เขาก็แพ็คอย่างดีเลยใช่แล้วคุณชนะ
คือใครจะซื้อขายเนี่ยผ่านผ่านการเข้าไปช้อปปิ้งในห้วยขวางมาร์เก็ตนะคะ
ซึ่งเป็นตลาดชุมชนออนไลน์ที่เขาจัดขึ้นมาเป็นพิเศษในช่วงโควิดแบบนี้
ผู้ใหญ่เจี๊ยบเนี่ยบอกว่าจริงก่อนหน้านี้เนี่ยได้เปิดสวนหลังบ้าน
ซึ่งมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรให้คนมาเที่ยวชม
จับจ่ายซื้อของกันอยู่แล้วแต่พอโควิดระบาดแบบนี้มันก็ต้องปิดไง
ที่ไหนที่จะมีคนเยอะก็ต้องปิดไปก่อน
ทีนี้ชาวบ้านที่เคยมาขายของในชุมชนแห่งเนี้ยก็ขาดรายได้อืม
ทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็เลยปรับเปลี่ยนวิธีการมาขายทางเฟซบุ๊กแทน
เพจคือสวนหลังบ้านนะคะแล้วก็ทำเป็นโครงการที่ชื่อว่าห้วยขวางมาร์เก็ต
ชื่อดี ห้วยขวางนี่ไม่ใช่ห้วยขวางรัชดากรุงเทพ ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ตรงนั้นนะ ใช่ค่ะเป็นชื่อหมู่บ้านเขานั่นแหละ
แล้วก็ยังมีโซโลแกนด้วยว่ามากกว่าการสั่งซื้อคือการสนับสนุนชุมชน
จริง สโลแกนดีมากเลยนะคะแล้วไม่แค่นั้นนะ
ผู้ใหญ่ยังให้เด็กน้องเยาวชนในหมู่บ้านมาช่วยกันทำงาน
เป็นการเรียนรู้ประสบการณ์การทำงานการเกษตร
แล้วน้องน้องก็ยังมีรายได้มาจุนเจือครอบครัวด้วยอืม
ใหญ่เจี๊ยบก็เลยฝากคำแนะนำดีมาถึงแฟนตลอดข่าวด้วยค่ะ
อยากจะให้ทุกคนลองไปดูที่ชุมชนของตัวเองนะคะ
ว่ามีอะไรดีมีอะไรเด่นแล้วก็เอามาอวดกัน
และถ้าเกิดสมะต่อไปในอนาคตเนี่ย
อาจจะเป็นสถานที่ตามแต่ละชุมชนชื่อตามนั้น
กระจายอยู่ทั่วประเทศ หมายความว่า
เราจะสามารถกระจายรายได้ให้กับกลุ่มคนรากหญ้า
ซึ่งถือเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ
ได้มีรายได้ได้ยิ้มได้
นี่ โอ้ผู้ใหญ่ พูดดีพูดถูกเลย นี่แนวคิดดีมากใช่ค่ะอะถ้าใครอยากจะอุดหนุนสินค้าชุมชนของบ้านห้วยขวางที่ราชบุรีนะคะ เข้าไปกดไลค์แฟนเพจสวนหลังบ้านได้เลย ติดต่อสอบถามรายละเอียดใน inbox หรือว่าจะโทรศัพท์ไปได้ที่ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ได้เลยนะคะเออ อ่า ค่ะ นี่แหละก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งตัวอย่างดีๆจ้ะ

ในกิจกรรมซุปเปอร์ตำบลของเรา